ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนกตกใจเลยทีเดียว

คือวันนี้ต้องบอกว่าไอ้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์

มันก็จะมีจุดแถวหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
กลายเป็นว่าภาพนี้มันปรากฏออกมา
เพราะมีน้องคุณตอนเห็นภาพเราตกใจมาก
ใช่ เฮ้ยน้องเป็นไรไหมเกิดอะไรขึ้น
แล้วสุดท้ายมันก็มีคลิปภาพเหตุการณ์นี้ตามมา
ว่ามีพลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือน้องคนนี้
ตามภาพที่เห็นอะดิฉันเล่าเรื่องนี้ก่อนเลย
แต่หนุ่มคนนั้นค่ะจริงแล้วเนี่ยก็คือ
เป็นน้องคนที่เรียนอยู่ในวิทยาลัยเทคนิค
คนนี้ชื่อว่าน้องบาทนะคนนี้จะไม่ใช่น้องบอส
อันนี้คือน้องบาทเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากที่น้องเขาไปช่วยน้องนักเรียนผู้ชายคนนั้น
ถูกไฟดูดหมดสติอยู่ตรงนั้นนะคะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าโซเชียลแห่ชื่นชมค่ะ
น้องบาทคนนี้นะคะต้องบอกก่อนว่า
เรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานี
เป็นฮีโร่ที่เข้าไปช่วยเหลือน้องนักเรียนผู้ชายค่ะ
ที่ถูกไฟดูดอยู่หน้าโรงเรียนระหว่างยืนรอผู้ปกครอง
แน่นอนว่าท่านผู้ว่านะคะ
ก็มีการเดินทางไปเยี่ยมนักเรียนคนดังกล่าวที่ถูกไฟช็อต
ซึ่งน้องคนนี้นะคะก็ปลอดภัยดีแล้วค่ะ
ส่วนคนที่เป็นฮีโร่
ฮีโร่ก็คือนายอัธชัยอาจอุดมอายุ สิบเก้า ปี
เป็นนักศึกษาชั้นปวสสองนะคะแผนกคอมพิวเตอร์
อย่างที่บอกน้องเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีค่ะ
เข้าไปช่วยเหลือตัวเองก็ถูกไฟช็อตไปด้วย

อบเงินส่วนตัวให้จำนวนนึงเป็นรางวัลน้ำใจ
และให้น้องเนี่ยเอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่นะ
เพราะว่าโทรศัพท์ของน้องเนี่ยมันตกน้ำ
ตอนที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยน้องนักเรียนผู้ชาย

เห็นนักเรียนชายน้องคนนั้นใส่ชุดพละ

ตอนนั้นเนี่ยตัวเขาเองถูกไฟฟ้าช็อตไปด้วย
ขาทั้งสองข้างมีอาการชา
แล้วพยายามที่จะดึงร่างของน้องนักเรียนชายนั้น

ขณะที่น้องคนที่เขาเข้าไปช่วย

น้องบาทเข้าไปพยายามใช้ไอ้ตัวด้ามร่มเกี่ยว

ก็ใช้ผ้าพยายามดึงน้องออกมา
น้องคนที่ถูกช่วยเหลือชื่อว่าเด็กชายชยุทธ

น้ำท่วมแม่ขับรถมารับผมไม่ได้
ผมโทรศัพท์บอกแม่แล้วผมก็เดินไปตรงโรงเรียนตรงนั้นน่ะ
แล้วผมยืนรอแม่ผมโดนไฟช็อต
ผมไม่รู้สึกตัวเลยรู้ตัวอีกทีอยู่โรงพยาบาลแล้ว
ขอบคุณพี่บาสครับที่มาช่วยชีวิตเอาไว้
ส่วนแม่น้องเนี่ยเล่าแบบทั้งน้ำตาเลย
ตกใจที่รู้ว่าลูกถูกไฟช็อต
ขอบคุณน้องบาสพลเมืองดีที่ช่วยชีวิตลูกชายเอาไว้
ผมเพราะผมกลัวว่าถ้าเกิดมันเกินสี่นาทีน้องเขาก็เสียชีวิตไปเลย
ผมก็เลยปั๊มให้อีกรอบหนึ่ง
จนน้องเขามีสติแล้วก็พูดแต่คำว่าแม่อย่างเดียวเลยครับ
แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาได้สติก็มีคนว่า
น้องเขาโดนไฟช็อตตรงน้ำท่วม
ผมก็กระโดดขึ้นรั้วเลยครับโดดเกาะรั้วไปเลย
ก็ช่วยผมไม่ได้หวังผลอะไรครับ

คุณผู้ชมคะส่วนภาพนี้อะไม่เป็นไร
เพราะว่าเดี๋ยวแม่แม่ก็เล่าทั้งน้ำตาแหละนะว่าดีใจ

เหตุการณ์ที่อุดรธานีเนี่ยเกิดแถวโรงเรียน

มันจะมี สาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกัน
แล้วก็จะมีน้องนักเรียนห้าคน
ดิฉันย้ำแบบนี้ว่ามีน้องนักเรียนห้าคน

ส่วนภาพนี้เราจะย้อนกลับไปที่น้องบอส
น้องบอสเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นฮีโร่เพราะอะไร

แต่คนที่เขาไปเห็นเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปวิดีโอไม่ทัน

แล้วไปเห็นเด็กน้องนักเรียนผู้หญิงคนนี้อยู่แบบนี้เลยคุณ
ครับ คุณคิงอยู่สภาพแบบนี้
ตอนที่น้องบอสเข้าไปน้องตกใจมาก
แต่เห็นตอนนั้นบอกเหมือนมีคุณป้าคุณยายท่านหนึ่ง
กำลังจะช่วยน้องผู้หญิงคนนี้หมดสตินะคะ
แล้วพยายามเหมือนไปเคาะหน้าอกน้องผู้หญิง
เหมือนยังไม่รู้ว่าจะต้องช่วยเหลืออย่างไร
น้องบอสไปถึงน้องบอสคือคนที่พยายามปั๊มหัวใจนะคะ
แล้วน้องบอสบอกแบบนี้ว่า
ขอโทษนะครับให้ผมช่วยได้ไหมครับ

ผมรู้ว่าผมจะปั๊มหัวใจยังไง

น้องปั๊มหัวใจหลังจากน้องช่วยเสร็จ
ไม่มีใครรู้ว่าน้องเป็นใครค่ะ
แล้วมีคนเอาภาพนี้ลงไปแชร์
ลงไปแชร์นะคะในเพจต่างๆ
ตามหาน้องฮีโร่ชุดนักเรียนปั๊มหัวใจช่วยเด็กนักเรียนจากไฟดูด
ปรากฏน้องเข้าไปตอบคอมเมนต์

กลายเป็นสื่อไปตามหาน้องจนเจอค่ะ

เนี่ยก็เมื่อสักครู่แหละที่น้องก็เล่าให้ฟังว่า
ไปทำการช่วยเหลือมาอย่างไรบ้าง
บอกชื่อน้องหน่อยแล้วกันนะคะโอ้โหฮีโร่คนนี้
น้องบอสปรัชญาใจบุญอายุ สิบเจ็ด ปี
เรียนอยู่แค่ชั้นม ห้าของโรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์ค่ะ
เล่าเหตุการณ์แหละบอกผมเห็นคนโวยวายโอ้โหกันเต็มไปหมด
แล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังสุดท้ายน้องเข้าไปช่วยเหลือน้องผู้หญิงคนนั้น
จนปลอดภัยค่ะคุณ โอ้โหคุณคิง ครับ
ก็เป็น ฮีโร่สองคนนะฮะดังนั้น ขอลองดูหน้าเทียบกันหน่อยนะฮีโร่ จริงๆ อืม
น้องคนนี้คือน้องบอสใช่ไหมครับที่ชื่อน้องผู้หญิงนะใช่ค่ะ
ส่วนอีกคนหนึ่งทีมงานครับขอภาพน้องบาสที่อยู่ในโรงพยาบาล
ที่ท่านผู้ว่าวันนี้ไปมอบเงินไปช่วยเหลือเนี่ยจะได้เห็นหน้าของฮีโร่สองคน

ชื่นชมฮีโร่ทั้งสองคนนี้นะครับ ค่ะ
น้องบาสคือคนด้านซ้ายที่อยู่ในชุดพยาบาลเนี่ยแต่งตัว อยู่ที่โรงพยาบาลอืม
เพราะว่าก็ ต้อง ถูกไฟช็อตด้วย ด้านขวาคือน้องบอสนะครับ ถูกไฟช็อตอืม ค่ะ
ทีนี้มีคำชี้แจงเพราะว่าทาง ด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอุดรธานีเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ก็ออกมาชี้แจงเพราะคนก็สงสัยเฮ้ยทำไมไฟมันรั่วได้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
กรณีที่นักเรียนถูกไฟช็อตถูกไฟดูดเนี่ยนะฮะ
ราชินูทิศเนี่ยกระแสไฟฟ้าเนี่ยรั่วประมาณ เก้า แอมป์

แสดงว่ามีไฟฟ้ารั่วอยู่ก่อนแล้ว

ทำให้กระแสไฟเนี่ยมันรั่วกระจายลงไปในน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็มีการตัดไฟแล้วนะครับ
บริเวณสี่แยกคอกม้าที่โคนเสาไฟติดตั้งหม้อแปลง
ทรัพย์สินของโรงเรียนปัญญาพิวัฒน์
แล้วก็ตรวจสอบแล้วสันนิษฐานว่ามีไฟฟ้ารั่ว
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั้นก็มีการแก้ไขแล้วเช่นเดียวกัน
ดังนั้นในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เขาออกมาชี้แจงแล้ว ก็ ป้องกันแล้วนะครับ ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคำชื่นคำชมเนี่ยนะฮะมาทั้งจากทางด้านของฝากฝั่งของรัฐบาล

แล้วก็อีกหลายคนหลายหน่วยงานครับชื่นชมในความกล้าหารของน้องนะฮะ
ทีนี้ไปดูกันหน่อยว่าวิธีการเอาตัวรอด
ถ้าหากว่าถูกไฟฟ้ารวดถูกไฟฟ้าดูดในน้ำเนี่ย

จากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ

รัศมีของไฟฟ้ามันจะแผ่ออกไปจากจุดที่รั่ว
เมื่อเราเดินไปใกล้จุดที่ไฟฟ้ารั่วให้สังเกตแบบนี้ครับ

ถ้าใกล้เท่าไหร่มันจะยิ่งคันยิบมากขึ้น

ดังนั้นถ้ามีสัญญาณเตือนแบบนี้
ถอยห่างดีกว่าอย่าเข้าไปใกล้

และถ้าแถวนั้นมีวัตถุที่เป็นโลหะอยู่ใกล้จุดที่ไฟรั่วเนี่ย
มันจะยิ่งทำให้การเหนียวนำของไฟฟ้ามันแรงขึ้น
แล้วรัศมีของไฟรั่วมันก็จะแผ่ขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้น

นอกจากที่เมื่อกี้นี้ใช้ความรู้สึกของตัวเองเป็น ตัววัดแล้ว ใช่ไหมครับ อา ๆๆๆค่ะ
ให้ดูฮะว่าโลหะหลายชนิดที่มันแช่อยู่ในน้ำ
แล้วมีไฟฟ้ามันไหลมันเดินอยู่เนี่ย
มันจะมีฟองอากาศผุดขึ้นมา

ใช้ตามองดูเพื่อระวังอย่าไปเข้าใกล้นะครับ

หรือถ้าไม่ชัวร์ลองแตะแตะดูก่อน อา

ถ้ามันเริ่มกระตุกปั๊บเอามือออกทันที

แต่อันนี้เขาบอกว่าคุณต้องใช้วิธีการเอาหลังมือนะ

ถูกไฟดูดแขนมันจะกระตุกกลับเข้าหาตัวคุณเอง
ใช่ครับ ทางที่ดีก็คือควรเดินระบบไฟฟ้าในบ้าน

และถ้าเจอเหตุด่วนเหตุร้ายให้โทร หนึ่งหกหกเก้า ครับ
และถ้าหากว่าคนที่เขาถูกไฟดูดไฟช็อตนั้นหมดสติ
ถ้าเรามีความรู้มีความพร้อม
ดังนั้นนี่คือคำแนะนำและแนวทางในเบื้องต้น
แต่ถ้าหากว่าเลี่ยงจะต้องเดินลุยน้ำไม่ได้จริงๆ
ก็สวมใส่รองเท้าบูธรองเท้ายางรองเท้าลุยน้ำท่วม

ผิวหนังของเราจะได้ไม่สัมผัสกับจุดที่มันเสี่ยงอันตราย

คุณผู้ชมครับนั่นคือเรื่องราวที่เอามาย้ำเอามาเตือนกัน
เดี๋ยวขอขวัญอัปเดตนิดนึง เพราะเมื่อกี้บอกไปว่าครับ
มันมีสามเหตุการณ์เกิดขึ้นจะมีน้องนักเรียนผู้หญิงสองคนด้วยนะคะ
ที่ถูกไฟดูดเหมือนกันณวันนั้นที่เกิดเหตุในวันเดียวกัน
ก็ล่าสุดเห็นน้องทั้งสองคนเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือ
แล้วก็ปลอดภัยทั้งหมดทุกเคสนะคะ